คุณผู้ชมคะจากอุบัติเหตุที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตก็คือสไตลิสต์ชื่อดังน้อง เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ค่ะ
โดยเมื่อคืนนี้พิธีสวดพระอภิษฐรรมศพในคืนที่สอง
ที่วัดรังศรีโสพลจังหวัดนครนายกนะคะอย่าง
คงมีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันแน่นศาลาเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคริสหอวังที่เป็นเจ้าภาพสวดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่สองนะคะ
ดิวอริสราโหน่งช่าและครูลูกกอล์ฟ
ซึ่งทุกคนยังอยู่ในอาการเสียใจและไม่คิดว่าเซนติเมตรจะจากไปไวขนาดนี้ค่ะ
คือจริงวันนี้พี่มานั่งนึกหลังจากที่ร้องไห้เป็นบ้ามาประมาณแบบสองสามวัน

ชีวิตเขาในวัยยี่สิบแปด มีแต่ความสุข
แล้วเขาคือคนที่ทำให้พี่หยุดร้องไห้เลย

เขาแท็กพี่มาบอกว่าคนสวยเขาไม่ร้องไห้กันหรอก

มันเหมือนโดนเขา ตักเตือนสติว่าเออเราไม่ต้องร้องไห้หรอก
คุณลูกก๊อฟเนี่ยถือว่าเป็นพี่คนสนิทที่คุณเซนติเมตรเขาเคารพ
แล้วก็ นับถือมีการ โพสต์แท็กไปบอกว่า สนิทมาก
คุณลูกก๊อฟเนี่ยถือว่าเป็นพลังสำคัญเป็นพลัง บวกสำคัญในชีวิตของเธอเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนคุณพ่อนายสิริรัตน์เข็มนาควัยห้าสิบเก้าปี

ว่าทางคู่กรณีสาวขับรถวีออสสีดำ
ได้โทรศัพท์มาแล้วก็ขอโทษแล้วนะคะ
แต่ยังไม่สะดวกมาขอขมาศพ
เป็นเพราะว่าตอนนี้เธอยังป่วยอยู่ค่ะ
โทษแล้วก็จะ มาขอโทษน้องเมสอะอินดิเมสเนี่ย
ผมบอกผมไม่ไม่ต้องการตรงนั้น ไม่ต้องการไอ้ตรงเงินสองหมื่นแต่อยากให้มา ขอโทษเขาหน่อยจะได้อโหสิกรรมกันแล้วกัน ผม ไม่ต้องการอะไรเพราะลูกเราเสียไปแล้ว
คุณพ่อก็บอกว่าไม่ต้องการอะไรแค่มาขอคันมาศพก็พอแล้ว

บอกว่าฝันว่าเซนติเมตรแต่งสวยมาหาดึงขาปลุกให้ตื่นตอนหกโมงห้าสิบ
แถมยังพูดว่ายาแล้วก็เพื่อนสไตลิสต์คนนั้นก็สันนิษฐานนะคะว่า
เซนติเมตรเนี่ยคงจะมาเตือนเรื่องขับรถไปงานศพเมื่อคืนนี้นะคะ
โดยกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะของเซนติเมตร
ยังคงมีต่อไปจนถึงวันที่เก้ามกราคม
และจะทำการชาปนกิจศพในวันที่สิบ ในวันที่สิบมกราคมนะคะเวลา สิบหกนาฬิกา
ที่วัดรังศรีโสพลจังหวัดนครนายกนะคะ
สำหรับอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยเชื่อนะคะว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
เพราะเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะมีแต่ความสูญเสียมีแต่ความเสียใจ
เพราะฉะนั้นการขับขี่บนท้องถนนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก

ซึ่งทางคู่กรณีเองตอนนี้ยังป่วยอยู่
ยังไม่สามารถเดินทางไปร่วมขอขมาได้นะคะ

นะคะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ